ไปดูความคืบหน้าคดีที่ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดกาลสินถูกยิงเข้าที่ขมับจนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดได้เสียชีวิตแล้วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับภรรยาเพราะปมเรื่องสายโทรศัพท์ปริศนาที่มีเข้ามาในช่วงที่กำลังทานข้าวด้วยกัน
อย่างไรก็ตามทางภรรยายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของปืนลั่นนะครับ ติดตามจากรายงานครับ

ไปช่วยเหลือดรรัฐศาสตร์พานิชพงษ์พักผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชนในอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ขมับจนได้รับบาดเจ็บภายในบ้านพัก
หลังดรรัฐศาสตร์มีปากเสียงกับภรรยาแล้วทั้งคู่แย่งปืนกันจนปืนลั่น
โดยนางมยุราภรรยาของดรรัฐศาสตร์เป็นผู้มาขอให้เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยชีวิตสามีในขณะที่เธอเองยังอยู่ในอาการตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
รวมทั้งเธอไม่ได้บอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะอะไรบอกแต่เพียงว่าดรรัฐศาสตร์ถูกยิง
ด้านเพื่อนบ้านไม่มั่นใจเบื้องลึกของเหตุสลดเพราะทั้งคู่รักใคร่กันดีเสมอมาและไม่เคยได้ยินสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะเบาะแว้งกันรวมถึงไม่เคยระบายความคับข้องใจใดๆให้ฟัง
ปกติทั้งคู่นี่เห็นไปไหนมาไหนก็ออกงานด้วยกันก็รักกันดีนะ แต่ความส่วนตัว หรือว่า ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเห็นก็เห็นดีๆกันถามกันทักทายอย่างนั้นอย่างนี้กันอยู่ถามข้างๆอยู่บ้านที่เขาทำขนมเขาว่าไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะคู่นี้รักกันดีนะ
ตำรวจภูทรสมเด็จได้สอบปากคำนางมยุราให้การว่าทั้งคู่ไปกินข้าวนอกบ้านและมีโทรศัพท์โทรมาที่เครื่องของสามี
นางมยุราได้ยินปลายสายเป็นผู้หญิงจึงถามว่าใครโทรมาแต่สามีตอบไม่ได้จึงได้พากันกลับบ้าน
และเมื่อกลับมาถึงบ้านนางมยุรายังไม่คลายข้อสงสัยจึงได้ถามย้ำขึ้นอีกจนนำไปสู่การมีปากเสียงกัน
ที่นางมะยุราจะไล่ให้สามีออกจากบ้านแล้วเกิดการแย่งปืนกันขึ้น
อาจจะยังคาใจอยู่นะครับอาบน้ำท่านอนสักตีสองก็ลุกขึ้นมาสอบถามอีกว่าสงสัยว่าเป็นใครโทรเข้ามา
ก็ไม่สามารถจะคุยกันได้นะแล้วก็สักประมาณตีสี่เนี่ย ก็ทางทางฝ่ายผอเนี่ยทางทางท่านรัฐศาสตร์เนี่ยก็ขึ้นไปบนห้องเก็บเสื้อผ้าที่อยู่ชั้นสอง
ก็เลยเกิดการโต้เถียงทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการยื้อแย่งอาวุธปืนกันขึ้นแล้วก็ในที่สุดก็อาวุธปืนก็เกิดลั่นขึ้นไปถูกคุณรัฐศาสตร์
ก็อ้างว่าทางดรเป็นคนถือแล้วก็เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นนี่คือคำกล่าวอ้างนะต้องสอบปากคำเพิ่มแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่ม
อาจจะเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
ท้ายสุดปัญหาจบลงด้วยความตาย ครอบครัวต้องสูญเสียผู้นำ ในขณะที่ผู้ก่อเหตุอาจต้องคดี
ซึ่งยังต้องรอกระบวนการพิสูจน์ทางกฎหมาย ส่วนศพของดรรัฐศาสตร์ ญาตินำมาประกอบพิธีทางศาสนา
กำหนดสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาสี่วัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน